คุณจะคิดว่าตัวเองจะมีความหวังว่าจะได้โทรศัพท์ของคุณคืนไหม

ใช่ตกลงไปในท่อระบายน้ำแบบนี้
บอกเลยเจ้าของโทรศัพท์ยืนน้ำตาซึมอยู่เลย

เจ้าที่เทศบาลเมืองจันทบุรีค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกู้ภัย

ระดมกำลังไปช่วยเหลือหญิงสาวคนนึงค่ะมากับแฟนนุ่ม

ตรงนี้มันคือบริเวณทางเดินข้างป้อมตำรวจตู้ยามทุ่งนาเชยค่ะ
ริมถนนสายท่าฉลับที่ตำบลตลาดที่จันทบุรี
จุดเกิดเหตุตรงนั้นค่ะนางสาวนชยาเจ้าของโทรศัพท์
ยืนกับแฟนนุ่มด้วยใจรุ้นระทึก
ทำยังไงแล้วคุณเห็นที่เขาเอาเจ้าหน้าที่เอาโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องมาไหม

ไม่คือขนาดลงไปอยู่ในน้ำแล้วเนี่ยคือ
ใช้ไอโฟนที่ฉันไม่ซูนะอันนี้ฉันไม่ทราบ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาใช้วิธีการคือลงไป
โอ้ถ้าง่ายแบบนั้นก็งมเองสิคะคุณ

ทีนี้เจ้าหน้าที่พอหลังจากรู้ตำแหน่งปุ๊บเปิดฝาตระแกงเหล็กออกมา
แล้วใช้วิธีไต่บันไดมุดลงไปในท่อมีไฟติดอยู่ที่หัวเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
สุดท้ายแม้กระแสน้ำจะไหลแรงลึกกว่าครึ่งเมตร
แต่แต่ก็ยังเจอค่ะ
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงพบโทรศัพท์เครื่องนั้นจนได้ เจอแล้ว

โอ้โหเจ้าของโทรศัพท์มือถือค่ะสาวรายนี้

พูดทั้งน้ำตาบอกโอ้ดีใจจังเลยขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยนะคะ
เนี่ยตอนก่อนเกิดเหตุกำลังจะไปซื้อกาแฟก้าวขาลงจากรถ
โทรศัพท์ล่วงปั๊บเลย
ตกลงไปในท่อตกใจรีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนจริงค่ะ

เวลาขึ้นรถใช่ไหมเล่นโทรศัพท์ใช่ป่ะ

แก้ข่าวนิดนึงไม่ถึงหมื่นฮะคุณขวัญ